มีความคืบหน้านะคะกรณีที่วัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีที่ถูกรุมกระทืบ
รุมทำร้ายจนเสียชีวิตที่จังหวัดระยองค่ะ
ล่าสุดหนึ่งในผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
พ่อเนี่ยถามเลยว่าลูกเขาไปทำอะไร

คุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันนะคะ
จากกรณีที่มีกลุ่มชายชะกันเกือบสิบคนเนี่ยค่ะ

ดักรุมทำร้ายนายอานนท์นะคะ
ในโฟลกอายุสิบแปดปีเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา

รอบสามที่เราเห็นในคลิปวงจรปิดเนี่ยคือครั้งสุดท้าย
เพราะนายอานนท์เสียชีวิตเลยนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่จังหวะที่เนี่ยลากรถนายอานนท์มา
แล้วก็ฮิ้วปีกนายอานนท์มาเขย่าดูจนเขาไม่รู้สึกตัวแล้ว
นายอาทิตย์พึ่งอำพลวัยสี่สิบเจ็ดปี

ฝากถามถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุว่า

ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้
แล้วบอกด้วยนะว่าไม่ต้องมาขอคำมาที่หน้าศพลูกเขาเลยนะ
นางทองสุกพึ่งอำพลวัยแปดสิบสองปี

อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอจะได้เห็นชายผ้าเหลืองของหลานชาย
ไม่นึกเลยว่าจะเห็นเป็นผ้าขาวแทนนะคะ
นึกเลยจริงว่าจะเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็วแบบนี้
อยากให้คนก่อเหตุรับกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้

หนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจสพบ้านค่ายแล้ว

เขาบอกว่าเขากับเพื่อนรวมเจ็ดคนไปเที่ยวสถานบันเทิงมา
จังหวะขับรถกระบะกลับบ้านพัก
ก็ขับมาตามถนนสายบ้านค่ายระยอง
เจอกับผู้ตายคือน้องโฟลกและเพื่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตีคู่กันมาบนถนนขวางทาง

แล้วก็ขับแซงกันไปแซงกันมา

แล้วก็ชูนิ้วกลางให้ของลับกัน

หน้าเลยแล้วลงไปทำร้ายกลุ่มผู้ตาย
กลุ่มผู้ตายเห็นท่าไม่ดีก็เลยพากันขี่รถหนี
มันควรจะจบตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม
ปรากฏว่าดันขับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ผู้ตายขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนมาเจอกันพอดี
ตอนแรกนึกว่าผู้ตายจะมาทำร้าย
ตัวเองก็เลยเปิดฉากทำร้ายซะก่อนเลย

แต่คุณบอกว่านึกว่าผู้ตายจะขี่มาทำร้าย

กระบะก็เลยลงไปเปิดฉากทำร้ายก่อน
พอก่อเหตุจนรู้ว่าเขาตายแล้วเนี่ยถึงได้ขับรถหนี
คือคุณเชื่อไหมตอนที่เจ็ดแปดคนไปรุมกระทืบผู้ตายคนเดียว

หมดสติแล้วหิ้วปีกเขาขึ้นมานะมาดู

เลยเนี่ยเห็นไหมฮิ้วปีกเขย่าดูให้ได้สติ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา

เพื่อขออำนาจฝากขังและคัดค้านการประกันตัว
ส่วนอีกหกคนตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครนะคะ

สาเหตุมันก็เป็นเรื่องนิดเดียวเองอะนะ
ต่างคนต่างไปมีน้ำใจกันก็ไม่เกิดขึ้น
สาเหตุหลักหนึ่งเมาเขาไปเที่ยวกันมา